โจรโจรหงแดงอะไรวะโจรหงแดงสถานใจมากข่าวนี้ โจรใส่
หมวกหงแดงมาถึงวิ่งแซงคนอื่นเนี่ยมาฉกทองร้านทองฮะ
ค่ะ ผู้ก่อเหตุเดินมาคลิปไม่มีเสียงใช่ไหมผมเล่าเลยผู้ก่อเหตุ
เดินมาดูยังไงหงแดงใส่หมวกหงแดงลิเวอร์พูล อยู่อยู่
แกก็เดินมาเดินมาที่ร้านทองนพก้าวเยาวราชร้านทอง
เอาไปแล้วเหรอ มาไวไปไวทางลูกเจ้าของร้าน ไปแล้วมาไวไปไว
พยายามจะวิ่งตามเจ้าของร้านจะวิ่งตามไม่ทันเพราะว่าคนร้ายสวม
วิญญาณโมเมดซาร่าวิ่งหายเข้าไปหายหาไม่เจอเลย รอบนี้ เร็วมาก
เร็วจริงฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนเจริญสุขอำเภอเมือง
จังหวัดกำแพงเพชรครับเจ้าของร้านคือคุณสมบูรณ์นิติภัยศาล
อายุ สี่สิบเก้า ปี บอกไอ้เจ้าเนี่ยจริงๆมาสองรอบนะ
มารอบแรกเหมือนมาดูลาดเหล่าจากนั้นมาพอมารอบสองเนี่ย
มันทำทีว่าคุยกับปลายสายว่ามึงจะเอาหรือเปล่า
ตกลงเอาว่าจะเอาทองหรือเปล่าพูดกับปลายสายเพื่อเหมือนให้กับ
เจ้าของร้านมั่นใจว่าตั้งใจจะมาซื้อทอง
ก็เลยมาขอดูทองขอดูทองสองบาทเอาลายที่สวยที่สุดไปฮะ
ลายโซ่ลายโซ่เงาแวบเลยพอจากนั้นมาเจ้าของเผลอวิไม่ใช่วิ
เสี้ยววินาที โจรหงแดงขโมยทองสองบาทวิ่งหนีหายไปเลยครับ ครับ
กับเหตุการณ์ครั้งนี้สองบาทเท่าไหร่สามบาทละสามหมื่น
สองบาทก็หกหมื่นบาทครับเบื้องต้นตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชร
กำลังแกะรอยคนร้ายรายนี้อยู่นะครับแต่มั่นใจว่าคนก่อเหตุ
ไม่น่าจะมาคนเดียวเพราะขยายผลจากกล้องวงจรปิดแล้ว
เหมือนมีเพื่อนร่วมขบวนการอยู่ด้วยรับรองว่าไม่มีโอกาสได้ใช้เงิน
จะจับตัวให้ได้ก่อนครับ กำแพงเพชรนะครับ ค่ะ